วันที่ต้องจับตามองเรื่องของระดับแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็เรื่องของน้ำทะเลที่หนุนสูง
เพราะว่าตอนนี้คือมีการแชร์ภาพกันเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นที่พระประแดงที่สมุทรปราการ
หรือว่าโอ้โหขึ้นมาทางถนนสุขุมวิทย์

เพราะว่ายังไม่ได้ติดตามข่าวสารเรื่องของคำเตือน
เกี่ยวกับน้ำทะเลที่มันหนุนสูง

แต่บางที่ทางการก็แจ้งเตือนไว้แล้วนะครับ

เพราะว่าน้ำท่วมมันท่วมกันมาตั้งแต่เช้านะฮะ
น้ำทะเลหนุนสูงทำให้น้ำท่วมหนักสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตร
จนบางจุดสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
โดยทางด้านของนางจิรพรวัชิระเขื่อนขัน

ให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
เนื่องจากวันนี้มีเหตุน้ำทะเลหนุนสูง
ทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเกิดทะลักเขื่อน
เข้าท่วมถนนสายหลักตลาดเทศบาล
แล้วก็ชุมชนใกล้เคียงริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ในพื้นที่ของตำบลตลาดอำเภอพระประแดง

น้ำมันท่วมกันมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
โมงน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยนะครับ

ถนนสุขสวัสดิ์น้ำก็ลามเข้ามาแล้วนะฮะ
แล้วก็ชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้ได้รับผลกระทบไปกว่า สิบ ชุมชนแล้วนะครับ
โดยนายกเทศมนตรีเมืองพระประแดงบอกว่าตอนนี้
ให้ทางเจ้าหน้าที่ปิดเส้นทางจราจรทุกเส้น
เพราะรถไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านได้แล้วนะครับ
ส่วนบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ชาวชุมชน
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รุดเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
ส่วนถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าอำเภอพระประแดงเจดีนะพระสมุทรเจดีนะครับ
ก็มีระยะทางยาวเกือบยี่สิบกิโลเมตรที่ถูกน้ำท่วม
ตอนนี้ทางเทศบาลเมืองพระประแดงแล้วก็เทศบาลเมืองรัฐหลวง
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพก็พยายามที่จะทำงานกันเต็มที่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเส้นทางสัญจรมีรถติดเป็นระยะทางสิบกิโลเมตรคุณ
กิโลเมตรแล้วติดกันมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้ระดมสรรพกำลังเครื่องจักรต่าง
เพื่อสูบน้ำออกจากพื้นผิวการจราจร

ลงคลองคลองมันก็ต้องลงเจ้าพระยา
เจ้าพญาถูกน้ำทะเลหนุนสูงอยู่
ตอนนี้กำลังแบบเป็นปัญหาหนักเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าจากคำเตือนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบ
ระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงเขาบอกว่าในช่วงวันสองวันเนี่ยนะฮะ
จะเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงทุบสถิติสถิติของปีด้วยคุณ
คือเมื่อวานมีการคาดการณ์ว่าระดับน้ำเจ้าพระยา
เพิ่มขึ้นแค่๑เซนติเมตร
แต่ปรากฏว่าวัดเอาจริงแล้ว
วันนี้น้ำทะเลหนุนทำให้ระดับแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
เพิ่มขึ้น สามสิบสอง เซนติเมตร ฟุตกว่านะคุณนะ
จะกินพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครชั้นใน
รามเข้ามาลามเข้ามาถึงพระรามสามบางรัก
แล้วก็ขึ้นมาถึงนนทบุรีเลยคุณนะฮะ
โดยพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำ

แจ้งเตือนชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ สิบเอ็ด ชุมชน

พื้นที่ เจ็ด เขตของกรุงเทพต้องระวังด้วยนะครับ

น้ำมันมาถึงเส้นถนนสุขุมวิทย์แล้วนะคุณนะ
แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะครับ

ไม่เคยรับทราบว่าเรื่องของน้ำทะเลมันจะหนุนสูงแบบนี้นะฮะ
ดูสิจากคาดการณ์หนึ่งเซนมันขึ้นมาสามสิบสองเซนนะคะ